นักกีฬาทีมชาติไทยชุดชิงแชมป์อาเซียน
ในวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนี้นะครับ
เพื่อจัดการแข่งขันในการไปเดินทางที่สิงคโปร์นะครับ
ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนเท่าว่าไทยจะซ้อมนะครับ
ร่วมกันทีเดียวนะครับที่สิงคโปร์
ช่วง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ห้าธันวาคมนะครับ
พบกับทางตีมอลเลสเต้ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ก็เน้นย้ำกันแบบนี้นะครับติดตามเชียร์ทีมชาติไทยกันได้ครับ
หลังจากที่ เขาเองนะครับได้ถูกเสนอให้เป็นประธานเทคนิค
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ตัดสินใจไม่รับตรงนี้นะครับ
ทำหน้าที่ผู้จัดการทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับ